สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างเจชนะทิพย์แล้วก็เมพิชชนาธินั่นเอง
เพิ่งผ่านวันเกิดของเมย์ไปนะคะแต่ว่ามีคนตาดีสังเกตเห็นนะคะ
ในไอจีสตอรี่แล้วก็แคปมาทันด้วยของเจชนาทิพย์เขาลงอวยพรคุณเมพิชชนาธิ์เอาไว้นั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะงานนี้ขาเผือกตาลุกวาวเลยนะคะอยากจะรู้ว่าตกลงคู่นี้เนี่ย
รอยร้าวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันประสานกันเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ
เดี๋ยวคราวนี้เราไปฟังคำตอบจากเมพิชชนาธิ์ดูซิจะมาอารมณ์ไหนค่ะ
อันนี้มันอะไรที่มันผ่านไปแล้วขอไม่พูดถึงดีกว่า
แต่พี่เมย์เห็นใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาลงอะไรก็ไม่ทราบถ้าไม่มีใครมาบอก
แป๊บนึงแล้วก็ลบทิ้งด้วยใหม่ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องไปถามทางนู้นนะคะ
มันยังมีผลกับจิตใจเราอยู่ไหมคะ
ขอดูไปเรื่อยแล้วมันไม่มีอะไรโกหกมันไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว
ใช้ชีวิตปกติไม่ขอพูดเรื่องความรักอีกทีปีหน้าแล้วค่ะ
อืมนะคะแล้วก็แถมอีกประเด็นหนึ่งได้ไหมไปบล็อกไอจีเขาก่อนด้วยนะคะตามที่คุณเมย์บอกนะคะ